ดูเรื่องของแป้งนาโนตกันหน่อยละกันค่ะ
ปฏิบัติการภารกิจนับจากวันปะทะจนถึงวันนี้เนี่ยเข้าสู่วันที่สิบสี่แล้วนะคะ
แล้วบนเทือกเขาบรรทัศน์เจ้าหน้าที่เขาบอกยังมีนะ
จุดที่เจ้าหน้าที่เขายังไปไม่ครบหมดมีอยู่อีกสัก สามสี่ จุด

เดี๋ยวต้องไปหาต่อไม่แน่ใจว่าไอ้จุดที่เจ้าหน้าที่ยังเข้าไม่ถึง
แป้งนาโนตแอบอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
บอกว่าถ้าเคลียร์ สามสี่ จุดนี้ได้นะอาจจะเคลียร์แล้วนะ

แต่ว่าวันนี้ฟ้าเปิดเจ้าหน้าที่ก็เลยจะไป สามสี่ จุดนั้น
ใช่ค่ะก็มีเจ้าหน้าที่มีทั้งตำรวจภูทรภาคแปดมีตำรวจภูทรภาคเก้า
แล้วก็ตำรวจตระเวนชายแดนก็ตรึงกำลังปิดล้อมเทือกเขาบรรทัศน์นะคะ
รอบหมู่บ้านในตระแล้วก็จัดชุดพิเศษเข้าไปตรวจสอบตามจุดต่าง
ที่สงสัยว่าเอ๊ะแป้งนาโนตอาจจะซ่อนตัวอยู่หรือเปล่า
ซึ่งจากการที่ช่วงนี้ค่ะเรารายงานข่าวไปเรื่องสภาพอากาศจริงรายงานทุกวันเลยแหละ
แล้วช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงท้องฟ้าเปิดเป็นระยะ
ทำให้การลำเลียงเสบียงขึ้นทางเรือทางอากาศ
รวมถึงสลับสับเปลี่ยนกำลังมันก็สะดวกขึ้นนะคะ
ไม่มีฟ้าฝนมาทำให้เป็นอุปสรรค
ส่วนเส้นทางพื้นที่แนวราบเชิงเขาแล้วก็จุดเชื่อมต่อระหว่างอำเภอ
ระหว่างจังหวัดทั้งตรังสตูนสงขลาแล้วก็นครศรีธรรมราชเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเพิ่มความเข้มข้นในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดมากยิ่งขึ้น
และอีกอันหนึ่งเนี่ยคือที่เจ้าหน้าที่เขากำลังทำก็คือ
การไปตรวจสอบจุดต้องสงสัยบนเทือกเขาบรรทัศน์
ยังเหลืออีกสัก สามถึงสี่ จุด

จะได้รู้กันไปเลยว่าสรุปแล้วแป้งนาโนตยังอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์ไหม
เอาให้ สามสี่ จุดนี้ถ้าไปตรวจสอบครบนะมันจะให้ความกระจ่างเหรอ?

ทีนี้คุณผู้ชมครับพูดจากเมื่อกี้ที่บอกว่าจะไปตรวจ สามสี่ จุดใช่ไหม
ผู้สื่อข่าวของเราไปดูจุดหนึ่งตรงที่เขาบอกว่า
พอลงไปตรงนี้เสร็จปุ๊บสามารถนั่งรถยนต์ต่อไปอีกพื้นที่หนึ่ง

เพราะผู้สื่อข่าวของเราไปลงตรงพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่า

ทีนี้พอสำรวจคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าสำรวจจากจุดที่ปะทะกันคราวก่อนกับเจ้าหน้าที่
เขาบอกว่าถ้าลงมาตรงจุดนี้ได้ตรงเขาปู่เขาย่า
จะเดินทางโดยรถยนต์ต่อไปไหนรู้ไหม
ไปที่ทะเลน้อยควนขนุนพัทธลุงได้

ทีมข่าวของเราก็ไล่มาคุณผู้ชมลองดูแผนผังนะคะ
ถ้านั่งมอเตอร์ไซค์จากหมู่บ้านไปถึงเชิงเขาระยะทางสักห้ากิโล
เดินเท้าขึ้นเขาค่ะผ่านสวนผลไม้สวนยางพาราของชาวบ้าน
สองข้างทางเป็นป่ารกทึบนะเหวก็ลาดชันแล้วค่ะ

ด้านล่างเนี่ยมันจะมีน้ำตกไหลผ่านลงไป ต้องเดินข้ามลำธารน้ำตกไปอีก อ่าฮะ
พอเดินไปได้สักนิดหนึ่งอะค่ะสักระยะหนึ่ง
จะมีขนำของชาวบ้านสร้างไว้กลางป่า
จะมีพวกอุปกรณ์เครื่องครัวเตรียมไว้สำหรับการประกอบอาหาร
แล้วก็ยังมีพื้นดินไปพบตรงจุดตรงนั้น
เจออะไรกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองตกอยู่ด้วย
ทีนี้ชาวบ้านที่นำทางมาเนี่ยทีมข่าวของเราให้มาดูตรงบริเวณจุดนี้

คุณอโนชาบอกว่าจากตรงบริเวณบ้านด่านบนเขาบรรทัศน์ถึงจุดนี้
กิโลถ้าคนชำนาญทางน่ะ สามสี่ ชั่วโมงเท่านั้นครับ
ต่างจากคนทั่วไปถ้าเป็นอย่างพวกเรา เจ็ดแปด ชั่วโมงคุณ
อาจจะเกินกว่านั้นนะเป็นสิบชั่วโมงก็ได้
แล้วถึงจะไปตรงจุดขนำและถึงจะเป็นจุดแวะพักตรงนี้ได้จุดหนึ่ง
แต่ระหว่างทางนะคะคุณผู้ชมคะก็จะมีห้วยน้ำตกมีซองขนม

ซึ่งอันนี้คือก็บอกกันว่ายังไม่รู้นะว่าเป็นของใคร
คือทีมข่าวเดินสำรวจตามเส้นทางด้วยตัวเอง

แต่ทีมข่าวก็พยายามที่จะลัดเลาะเส้นทางนี้ไปกับชาวบ้านให้ได้

แล้วพอเจอไอ้ที่บอกว่าเป็นซองขนมเนี่ยวางอยู่บนโขดหินนะคุณผู้ชม
ไม่รู้ใช่ไหมว่าเป็นของใครตอนนี้ยังไม่ทราบ
แต่ก็ซึ่งจุดนี้มันจะเป็นจุดสุดท้ายที่ชาวบ้านมักจะมาแวะพัก
เพราะพอเขาพักตรงนี้ปุ๊บเขาจะไปต่อเลยที่จังหวัดพัทลุง ครับ
จุดนี้ก็จะไปต่อด้วยการหาปลาหาพืชผักไปประกอบอาหารได้นะคะ
ถามว่าถ้าจะทำอาหารมันจะใช้อะไรได้
ชาวบ้านเขาจะใช้ไอ้ที่เป็นเหมือนแก๊สกระป๋อง
แล้วก็ไม่มีควันไฟอีกต่างหากด้วยนี่คือวิถีของชาวบ้าน
แต่ถ้าเสียแป้งจะหลบหนีต้องเดินเท้ากลางวันเท่านั้น
เพราะคนนำทางคนนี้บอกว่ากลางคืนมันมีหมอกเยอะ

ต่อให้คุณมีไฟฉายคุณก็ออกยาก
จุดนี้คือน่าจะเป็นจุดจุดตายของการเดินมาจากตรังเลยครับ
เพราะว่าแหล่งน้ำแหล่งนี้คือเป็นจุดตายแล้วแหละ ครับ

อ่าต้นหมักผักกันบ่อยไหมแค่แค่นี้

ช่วง ช่วงตุ่ม

ทำไมเขาถึงเดินกลางคืนนะครับ เพราะว่ามันน่ากินกลางคืนเลยครับ

ส่วนมาก แต่ว่ากอบเล่นคือตอนกลางคืน อืมครับ
โอ้โหเนี่ยนะคะทีนี้คุณผู้ชมคะทีมข่าวเราไม่จบแค่นี้นะ
นี่ลำบากมากนะเนี่ย คุณถ้าเกิดว่าไม่ทดลอง
เราก็จะไม่รู้จริงว่าแบบไหนที่เสียแป้งถึงจะรอดออกไปจากตรงนี้ได้
ทีมข่าวเราก็เลยเดินเท้าไปที่จุดที่มีรถยนต์
สามารถจะขึ้นไปจอดรอได้ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ค่ะ
ถ้าคุณจะเดินไปตรงจุดที่จะให้สมมุตินะให้คนมารับนะ
เอารถไปจอดตรงนั้นก็หนึ่งชั่วโมงเดินไปถึงรถค่ะ
ขับรถตามถนนหลักพอขึ้นรถแล้วนะ
ก็ขับรถไปได้ที่พื้นที่อำเภอศรีบรรพฤษค่ะ
มุ่งหน้าไปที่ตำบลทะเลน้อยอำเภอควนขนุน
ระยะทางเนี่ยยี่สิบกิโลอะอันนี้ไกลขึ้นมาหน่อย
ระหว่างทางดูแล้วมันจะไม่มีตั้งด่านตรวจจุดสกัดบริเวณนั้น
พื้นที่ทะเลน้อยเนี่ยเป็นเขตรอยต่อกับอำเภอระโนธนะคะ
ถ้าเสียแป้งหลบหนีเส้นทางนี้จริงก็จะขับรถไปตามถนนได้ค่ะ
ซึ่งเป็นถนนเลียบชายทะเลหลบหนีไปอำเภอสะดาว
ซึ่งตรงจุดนั้นก็จะกลายเป็นมันเป็นชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านนั่นเอง
เสียแป้งยังอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์หรือไม่
นี่คือคำถามนะเพราะปฏิบัติการมา สิบสี่ วันแล้ว
นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ประเด็นของเสียแป้งเนี่ย
บอกว่าผมก็ฟังข่าวนะผมก็อ่านคอมเมนต์นะ
คอมเมนต์คนบอกว่าเสียแป้งเขาหนีลงมาจากเขาแล้ว
ทำไมรู้ดีจัง นายกบอกผมก็เอ๊ะเหมือนกัน นายกถามนะ
แต่ผมสงสัยว่าตกลงแล้วเสียแป้งอยู่ไหนกันแน่
เดี๋ยวผมอาจจะต้องคุยกับผบตรอีกครั้งคุณผู้ชมฮะฟังเสียงนายกรัฐมนตรี
ให้สัมภาษณ์วันนี้หน่อยนะครับ

ผมก็เอ๊ะนิดหน่อยเหมือนกันนะทำไมรู้ดีได้ไงใช่ไหม
หรือว่าจริงแล้วเป็นแผนซ้อนแผนรับลวงพรางหรือเปล่า
จะต้องคุยกับทางผบอีกทีนะครับ
เดี๋ยวผมต้องคุยกับพบตรอีกทีนะ
เออนะฮะคุณผู้ชมฮะทีนี้บิ๊กตำรวจนายหนึ่ง
เผยว่ามีคนประสานว่าเสียแป้งขอมอบตัว

คุณผู้ชมฮะคือเรื่องนี้ฮะ
ทางพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์นะฮะ
ผู้ช่วยพบตรในฐานะหัวหน้าชุดไล่ล่าเสียแป้งเนี่ย

ยังไม่มีนโยบายที่จะยุติภารกิจในการไล่ล่าเสียแป้ง

มีพฤติกรรมหลบหนีมีการใช้อาวุธสงคราม
ต่อสู้กับเจ้าหน้าที่เกรงจะเป็นอันตรายต่อประชาชน
โดยเสียแป้งยังคงหลบหนีอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน
เพราะไม่มีเหตุบ่งชี้ว่าจะสามารถลงมาจากเทือกเขาบรรทัศน์ได้

ส่วนความเป็นไปได้ที่เสียแป้งจะหลบหนีออกนอกประเทศนั้น
โอ้นะฮะก็นี่ไม่สามารถที่จะมีทางได้เลยนะครับ
แต่ยืนยันว่าตำรวจได้ปฏิบัติการอย่างเต็มที่นะครับและได้ปิดทางลงเขาโดยรอบแล้ว
อีกทั้งได้ปรับเปลี่ยนยุทธวิธีในการติดตามตัวเสียแป้งทุกวัน
แม้ตำรวจจะตัดวงจรการส่งเสบียงไปแล้ว
แต่เสียแป้งได้เตรียมการเพื่อหลบหนีอยู่ในป่าไว้เป็นอย่างดี
อีกทั้งจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในวันที่นายเสียแป้ง
หลบหนีออกจากโรงพยาบาลประมาณเที่ยงคืนนั้น
ก็พบว่าเสียแป้งไม่ได้มุ่งหน้าไปที่ไหน
มุ่งหน้าขึ้นเขาบรรทัศน์อย่างเดียว
ไม่มีการออกนอกเส้นทางครับ
เหตุที่เราได้ เฉพาะในวันที่แปดนะครับที่มีการปะทะกันเนี่ย ยังไม่มี
จากนั้นยังไม่มีเหตุบ่งชี้ว่าเขาลงมาจากเขานะครับ เนื่องจากวันที่เราปะทะเนี่ย เรา หลังจากปะทะเนี่ยเราปิดล้อมทุกหมู่
ในทางลงทั้งหมดนะครับ ทางลงที่ตรังกับทางลงที่พัทลุงเราปิดล้อมไว้หมดแล้วเอาใช้
กำลังของภาคเก้าของของโรงพักเนี่ยปิดล้อมทุกหมู่บ้านนะครับยังไม่มีที่ว่าเขาลงมา
ลตำรวจโทอิทธิพลในฐานะในฐานะหัวหน้าชุดไล่ล่านะบอกแบบนี้
เขาบรรทัศน์มี ห้าแสนไร่ โดยมีทางลงหลายทาง
ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่จะลงจากเขาแต่เราประสานเจ้าหน้าที่และชาวบ้าน
ซึ่งทุกคนให้ความร่วมมือหมดโดยเสียแป้งเป็นผู้ต้องหาที่อันตรายจริงๆ
เมื่อสองวันก่อนคุณผู้ชมฟังให้ผมผมให้ดีนะ
เมื่อสองวันก่อนมีคนติดต่อพบตรมาว่า

อาจเป็นเหตุบ่งชี้ว่าเสียแป้งยังอยู่บนเขา

โดยพบตรได้รับการติดต่อมา
แต่ยังขอตรวจสอบความชัดเจนก่อน
พลตำรวจโทอิทธิพลกล่าว

พลตำรวจโทอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พูดถึงกระแสข่าวว่าเมื่อสองวันก่อนมีผู้ติดต่อมายัง
พบตรว่าจะเอาเสียแป้งเข้ามอบตัว

บุคคลที่ติดต่อเข้ามาเป็นใคร
และบุคคลที่จะขอเข้ามอบตัวเป็นใคร
ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงฮะ
ฟังเสียงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ยังไม่มีข้อบ่งชี้ยังไม่ลงมาจากเขา
ยังเชื่อมั่นนะว่าเสียแป้งยังอยู่บนเขา
แต่การจะมอบตัวไม่รู้ว่าเป็นการเอาเสียแป้งมามอบตัว

วันแล้วนะหลังจากหนีออกจากโรงพยาบาล

รวมถึงสิบสี่วันแล้วหลังจากที่มีการปะทะกันบนเขาเนี่ยนะคะ
ตามภารกิจนี้กันต่อไปค่ะ